ช่วงนี้เรามาก่อติดเรื่องของโควิดกันหน่อย
มีหลายคนไปต่อแถวไปตรวจโควิด
ตามผู้ประกันตนที่เขาให้ตรวจฟรีกันนะนะ

เพราะว่าแน่นอนหลายคนก็กังวลว่าตัวเองจะติดหรือเปล่า

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยตัวเลขผู้ป่วยในประเทศไทยทะลุสี่หมื่นไปเรียบร้อย
เมื่อวานนี้ก็มีข่าวเศร้าเนื่องจากมีผู้ติดโควิดสิบเก้าเสียชีวิตเพิ่มอีกสองศพด้วยกันนะครับคุณผู้ชม
มาดูภาพรวมกันก่อนเมื่อวานนี้สวบคก็แถลงเหมือนเดิมนะฮะ
ก็ประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่งเรื่องของตัวเลขผู้ติดโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
ถึงแม้จะลดลงจากวันก่อนก็ตามทีแต่ว่ามันก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ พันห้าร้อยครับ ค่ะ
เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รายติดเชื้อจากคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ สาม ราย
สะสม สี่หมื่นห้าร้อยแปดสิบห้า รายนะฮะแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยที่มีการแถลงคือมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมาสองศพ
ทำให้จำนวนของผู้เสียชีวิตตอนนี้รวมอยู่ที่เก้าสิบเก้าศพด้วยกันนะครับ
มาดูผู้เสียชีวิตรายที่เก้าสิบแปดนะฮะเป็นผู้ชายอายุสามสิบแปดปีคนนี้อาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์นะฮะ
แต่เขามีโรคประจำตัวคือเขามีภาวะเป็นโรคอ้วนครับแล้วก็มีประวัติไปสัมผัสกับผู้
ป่วยในคลัสเตอร์สถานบันเทิงย่านทองหล่อขณะที่ป่วยเขาไปอยู่ที่จังหวัดตาก
ผู้ป่วยรายนี้เริ่มมีอาการวันที่สามเมษายนวันที่สี่ไปตรวจก็พบเชื้อแล้วก็ไปรักษาตัวเลย
ต่อมาวันที่ สิบเอ็ด เมษายนอาการเริ่มสุดหนักต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
และเสียชีวิตวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่เก้าสิบเก้าเป็นผู้ชายเหมือนกันอายุห้าสิบเอ็ดปีครับ
คนนี้ก็เป็นพนักงานบริษัทแล้วก็มีโรคประจำตัว
ท่านนี้เนี่ยเป็นโรคหัวใจเบาหวานและความดันโลหิตสูงนะฮะ
ก็สามโรคอันนี้เป็นภาวะที่เสี่ยงสุดเลยนะครับ
ขณะที่ป่วยอยู่ที่ปฐุมธานีครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขามีประวัติไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อมาก่อนหน้านี้
เริ่มมีอาการป่วยสิบเมษา

เมษายนภาวะเริ่มมีหายใจล้มเหลวต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
แล้วอาการก็แย่ลงแย่ลงภายในวันเดียวคุณผู้ชม สิบห้า เมษายนเสียชีวิตเลยนะครับ
อันนี้เป็นผู้เสียชีวิตสองรายล่าสุดนะครับ

ไปดูที่จังหวัดนครราชศรีมาน่าหนักใจเหมือนกันพี่เบิร์ดพี่อุ๋ยฮะ
เพราะว่าที่โคราชเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมาเมื่อวานนี้ยี่สิบสามคนนะฮะ
เป็นผู้ติดเชื้อระลอกใหม่สะสม
ตอนนี้ระลอกใหม่สะสมของโคราชสองร้อยสิบแปดคน
กระจายตั้งยี่สิบอำเภอจากทั้งหมดสามสิบสองอำเภอนะครับ
รองในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมาครับ
แพทย์ชันชัยบุญอยู่บอกว่าผู้ติดโควิดสิบเก้ารอบใหม่เนี่ยยี่สิบสามคนนี้
จากการสอบสวนโรคเนี่ยมาจากคลัสเตอร์ปาร์ตี้วันเกิดที่ภูวิลล่ารีสอร์ทที่อำเภอปากช่อง สิบสาม คน
รวมทั้งสิ้นกว่าเจ็ดสิบคนด้วยกันนะฮะ
จุดเริ่มต้นมาจากอะไรมีคนคนหนึ่งไปสถานบันเทิงมาจากเยาวราช
เขาบอกว่าแถวเยาวราชนะฮะนะฮะคนเดียวเลยนะนะแล้วก็เป็นคลัสเตอร์ที่น่ากลัวมากตอนนี้ต้องส่งไปสอบสวนโรคต่อว่าตรงนั้นเนี่ยเขามีการจัดงานอะไรแถวแถว
ย่านเยาวราชแล้วก็ไปงานนี้ต่อทำให้เป็นการแพร่เชื้อค่อนข้างจะเร็วนะฮะส่วนคลัสเตอร์ร้านหมูกระทะที่มีลูกค้าเนี่ยนะฮะไปตรวจแล้วเนี่ยนะฮะ
จากที่คนไปกินร้านนี้แล้วพบว่ามีคนติดโควิดไปคนที่ไปกินก็ต้องไปตรวจแปดร้อยกว่าคนตอนนี้ยังไม่พบผู้ติดเพิ่มเติม
ขณะที่คลัสเตอร์ผู้บริหารของโรงงานชาวญี่ปุ่นที่ไปจัดปาร์ตี้ร้านคาราโอเกะเนี่ยติดเชื้อมาห้าคน ก็ไปตรวจพนักงานทั้งหมดเนี่ยห้าสิบคนพบว่ามีติดเชื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งคนด้วยกันนะ ค่ะ
อันนี้เป็นคลัสเตอร์ของ จังหวัดนครราชสีมาทีนี้อีกหนึ่งจังหวัดที่ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงแล้วก็หนักเหมือนกันคือเชียงใหม่ครับนะเชียงใหม่นะฮะถึงแม้แนวโน้มจะเริ่มดีขึ้นหลังตัวเลขเนี่ยนะฮะเริ่มลดลงจากวันก่อนเนี่ยมากกว่าสองร้อย สองร้อยมาเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่รายนะครับในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียง
เมื่อวานมีผู้ติดเชื้อวันเดียวเพิ่มขึ้นมาสามสิบสองราย
จำนวนนี้ สิบสาม รายเป็นการติดเชื้อในเคสของผู้ติดเชื้อรายที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ของจังหวัด
เพราะเขาไปทำงานตลาดกลางกุ้งอายุทยา
อันนี้เป็นคลัสเตอร์ใหม่ค่อนข้างน่าเป็นห่วง
มันจะซ้ำรอยตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครหรือเปล่ายังไม่ทราบ
อันนี้คือตลาดกลางกุ้งอายุทยา
อบจพระนครศรีอายุทยาเป็นผู้รับผิดชอบตลาดกลางกุ้ง
จึงขอความร่วมมือให้ทุกร้านในตลาดนี้ปิดตลาดเลย สิบเจ็ด สิบแปด เมษายน
เพื่อฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเพราะเกรงว่าจะระบาดเป็นคลัสเตอร์ใหม่
นะครับนะฮะเพราะอะไรตอนนี้ยังตรวจเชิงรุกกันอยู่
ต้องประกาศให้คนที่เดินทางไปตลาดกลางกุ้งเนี่ย

สงกรานที่ผ่านมาคนไปเท่าไหร่

อันนี้คือเป็นแหล่งตลาดกลางกุ้งที่ใหญ่อีกจุดหนึ่ง
ที่อายุทยาเนี่ยเพราะว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวไปกินกุ้งเผาตามร้านนะ

พนักงานซึ่งเป็นต่างด้าวด้วยคนไทยด้วย

และคนไปเที่ยวสุ่มเสี่ยงทั้งหมดเลย
เขาฝากบอกว่าใครที่ไปที่นี่ตั้งแต่สามสิบมีนาคมถึงสิบห้าเมษายน

เขาตรวจให้ฟรีเพราะถือว่าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง
เขาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมง
มีรถเคลื่อนที่ไปตรวจรออยู่ที่ตลาดกลางกุ้ง
ใครที่ไปที่นี่ สามสิบ มีนาคมถึง สิบห้า เมษายน
รีบไปตรวจซะเพราะคุณคือกลุ่มเสี่ยงตอนนี้

คุณผู้ชมฮะเมื่อกี้เราสามคนคุยกันเรื่องประเด็นจุดตรวจแบบนี้
คือถ้าสมมุติว่าไปตรวจที่โรงพยาบาล
แล้วเจอว่าเราติดเชื้อโรงพยาบาลนั้นต้องรับใช่ไหม

แล้วไอ้ศูนย์ที่รับตรวจแบบนี้
สมมุติเรากลับบ้านมาแล้วแจ้งผมว่าเราเป็นเนี่ย
ต้องเริ่มกระบวนการยังไงทางราชการต้องบอกเขาด้วยนะ

ว่าเดี๋ยวถ้าคุณเป็นนะหนึ่ง สอง สามคุณต้องทำยังไงเนี่ย
จะมีรถจากที่ไหนมารับไปรักษาตัวต่อยังที่ใด
เออไม่งั้นประชาชนเริ่มต้นไม่ถูก

เพราะว่าวันนี้ไทยรัฐลงหัวไม้เอาไว้เลยนะครับ
ปิดตลาดกุ้งอายุทยาคาดติดนับสิบเสี่ยงสามร้อยคน
สบคขออย่าตื่นตนกเชื้อกระจายแต่ป่วยไม่แรง
แล้วก็มีกรณีของที่ไปโพสต์รูปผู้หญิง
ที่เขาอยู่ในอิริยบทส่วนตัวในโรงพยาบาลสนาม